คุณว่าฝุ่นมาจากไหน
อากาศ

คุณว่าใครที่ได้รับผลกระทบ
บางทีก็นึกว่ามันเป็นหมอกอะไรอย่างนั้นแหละ
แต่ สรุปมันคือเป็นฝุ่น
เส้นพระรามสองในเขตของสน.แสมดำ
เป็นเส้นทางหลักที่จะออกออกไปทางภาคใต้
การจราจรส่วนมากนะครับ
จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่

ฝุ่นที่เจอฮะปัญหาตอนนี้หลัก
คือการก่อสร้าง
ซึ่งจะมีการขยายช่องทาง
นี่คือปัญหาหลักในชั่วโมงนี้นะครับ
ซึ่งทำให้มีฝุ่นละอองเยอะ
ปัญหาที่สองที่เกิดจากควันรถบรรทุกขนาดใหญ่

รถยิ่งติดควันยิ่งเยอะครับครับ

ตรงช่วงระหว่างนี้บ่อยมาก

บางวันก็ไม่มีแต่สองสามวันนี้ต้องมีอะ

มันต้องมีเจ้าหน้าที่มายืนให้อำนวยความสะดวก

เข้าเป็นสอง สอง สองกะสองกะ

ผัดเช้านี่ก็เริ่มเริ่มตีห้าครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง
จะมีช่วงพักก็ช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง

ช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับเนี่ย

มันก็มีบางส่วนผู้บังคับบัญชาเขาให้มา
แต่อีกบางส่วนเราก็บางทีเราก็จัด

แต่ทีนี้ว่ามันเราก็เลี่ยงไม่ได้
เราก็คือใช้วิธีการป้องกันเอา

ถ้าโดนฝุ่นตรงอย่างนี้โดนเข้า

เวลาออกปฏิบัติงานก็ต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นก็

อายุคงไม่ไม่ไม่ยืนยาวครับ
ต้องอยู่รับผิดชอบหน้าที่

ช่วงเช้าก็ตั้งแต่นั่นนะครับหกโมงเช้า

ถึงสองทุ่มประมาณนี้ครับ
มันก็เป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับมันก็

แล้วก็เราก็ทำงานหน้าที่นี้มาตลอด
มันก็ถนัดงานสายทางสายนี้
อย่างที่นี่ก็ปัญหาเรื่องอัตรากำลังน้อย

ช่วงปัจจุบันนี้จะไม่สอดคล้องกับสภาพ

พูดถึงเรื่องโรคภัยของเจ้าที่นะฮะ
หนึ่งทางตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้ตรวจร่างกายของเจ้าหน้าที่ทุกหนึ่งปี

เรื่องสุขภาพนี่ยังไม่ค่อยมีปัญหากันมากเท่าไหร่
แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของ การอำนวยการจราจร
ซึ่งประชาชนบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจ
ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เอ๊ะทำไมรถทำไมถึงติดเพราะอะไรยังไง
ซึ่งผมอยากทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนว่า
เจ้าหน้าที่ออกไปอำนวยการจราจรก็เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจรต่างๆ
ไม่มีเจตนาจะไปกักรถจะให้ติดซึ่งมันไม่มีเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ต้องทำนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนย้ายในการเสียแต่ละครั้งต้องใช้เวลาหรือต้องรอช่างเพื่อจะมาซ่อมโดยตรง
ซึ่งเจ้าที่เองเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ไม่มีความรู้ด้านช่างของรถพ่วง
ก็เลยต้องทำให้ช้านิดนึงแต่เบื้องต้นเจ้าที่ก็ได้มีการประสานหลายหน่วยนะครับ
ทั้งสดข้างเคียงทั้งจสร้อยให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเส้นทางพระรามสองในชั่วโมงนี้ มีปัญหาอะไรเกิดจากอะไร
เพื่อแนะนำให้ประชาชนได้หลีกเลี่ยงเส้นทาง

ฝุ่นละอองมันเยอะก็อยากจะ
ช่วยให้บรรเทากว่านี้หน่อย
พี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมีวิธีการแก้ยังไงแต่อยากให้แก้ครับ
อยากให้แก้อยากให้มันลดตรงนี้ลงด้วยครับเพราะว่าถ้าคนที่แบบ ไม่แข็งแรง
หรือว่าภูมิต้านทานมันน้อย แล้วมันก็จะป่วยได้ง่ายครับ
เพราะว่าพอป่วยมาก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะมาทำงานแล้วก็ขาดรายได้ไปอีกครับ